เรื่องของพระธรรมชโยอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
อย่างที่เรารู้กันดีนะคะว่าอายการสั่งฟ้องพระธรรมชโย
พร้อมพวกในคดีทุจริตสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์
เมื่อวานนี้เนี่ยเราเล่าข่าวไป
ว่าทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขีดเส้นตายเอาไว้ว่า

พรุ่งนี้แล้ว ใช่จะต้องมอบตัวแล้วนะ
เมื่อวานนี้เนี่ยทางตำรวจเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวรอความชัดเจนก่อน
ว่า สามสิบ พฤศจิกายนนี้พระธรรมชโยจะมอบตัวหรือเปล่า
ถ้าไม่มอบตัวก็จะมีการหารือกันเพิ่มเติม
เกี่ยวกับการเข้าไปจับกลุ่มพระธรรมชโยภายในวัดพระธรรมกาย
คือเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าการข่าว
รู้มาว่าพระธรรมชโยยังอยู่ในวัดพระธรรมกายนะคะ
คือคณะลูกศิษย์แล้วก็ศิษยานุสิตเองก็ยังบอกนะคะว่า
ท่านยังอาภาษณ์อยู่ที่วัดไม่ได้ออกไปไหนเลย
ยังย้ำไม่มีอะไรยังย้ำว่าถ้าไม่ได้ไปไหนก็ตรงกับทางตำรวจ
บอกว่าการข่าวก็เชื่อว่าน่าจะยังอยู่ภายในวัด
ส่วนประเด็นเรื่องของการขอหมายค้นที่ตอนแรกบอกว่า
คือไม่รู้จุดที่อยู่ของพระธรรมชโยจริงว่าอยู่ตรงจุดไหนยังไง

เพราะว่าคราวที่แล้วก็มีหมายค้นนะ
ทางศาลก็อนุญาตให้หมายค้นมาก็เข้าไปในวัดพระธรรมกายได้

คือตอนนี้เนี่ยก็เลยต้องรอความชัดเจนว่า สามสิบ จะมอบตัวหรือเปล่า

ถ้าอย่างนั้นก็ต้องรอดูว่าจะมีมาตรการอย่างไรต่อไป

ไม่อยากจะให้มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะ
ส่วนทางด้านคณะศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกายนะคะ
ก็ยืนยันว่าตอนนี้ก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวมากดดันอะไร
ก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
แต่ทางโฆษกเองบอกว่าคือก็บอกไม่ได้หรอก
พระธรรมชโยจะมาเข้าสู่กระบวนการสอบสวน

นายองค์อาจธรรมนิษฐาโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย
ก็ออกมาเปิดเผยถึงกรณีการประสานเข้ามอบตัว
ของทางพระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมมัชโย
อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ในคดีบุกรุกป่าเพื่อสร้างสถานปฏิบัติธรรม
ล่าสุดรู้ว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ของทางวัด
ยังคงอยู่ระหว่างการประสานกับทางตำรวจ
รายละเอียดต้องให้ฝ่ายกฎหมายเป็นคนชี้แจงส่วนตัวไม่แน่ใจ
ว่าพระธรรมนัชโยจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้หรือไม่
โดยยืนยันว่าที่ผ่านมาคณะศิษยานุศิษย์
ไม่ได้มีการท้าทายอำนาจรัฐอย่างแน่นอน
ลองฟังเสียงโคศกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายกันหน่อยค่ะ

คณะศิษยานุศิษย์นั้นไม่เคยมีความต้องการจะท้าทายอำนาจรัฐ
ไม่ต้องการข่มขู่เจ้าหน้าที่ไม่ต้องการสร้างก่อกำแพงมนุษย์ใดๆ
ทุกคนที่เข้ามาที่นี่มาเพื่อการประพฤติปฏิบัติธรรม
มาสวดมนต์มานั่งสมาธิเท่านั้นครับ
เนี่ยค่ะโฆษกก็ยืนยันแบบนี้มาโดยตลอดนะ

ว่าไม่ได้กดดันการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐอะไรเลย
มีการเรียกคณะทำงานในคดีการฟอกเงิน
ของสหกรณเครดิตยูเนียนคลองจันทร์จำกัด
เกี่ยวกับการประชุมเพื่อวางแนวทางจับกลุ่ม
พระเทพยานมหาหมุนีหรือพระธรรมชโยอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ที่จะแถลงความชัดเจนในเรื่องนี้
เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยดิฉันเล่าข่าวไปเองล่ะ
ในการเข้าไปในวัดพระธรรมกายนะคะ
พลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

สั่งการให้อธิบดีเข้ามารายงานผลการประชุมและ
แต่ต้องไม่ใช้ความรุนแรงอะไร
โดยต้องประสานงานกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ต้องประสานงานกับทางอายการ
ประสานกับทางวัดพระธรรมกายและผู้บังคับบัญชาคณะสงฆ์
ให้ทุกอย่างดำเนินการไปในทิศทางเดียวกัน
ลองฟังเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ
ถ้าเขาได้ตัวก่อก็ดีสิมันก็มันก็ทำพร้อมกัน
พวกหมายจับหมายอะไรมันมี ก็ดีเราก็ไปยัดต่อได้นี่

เพราะ ผู้ถูกกล่าวหามันคนเดียวกันนี่
ขณะที่พลตำรวจตรีชยพลฉัตรชัยเดช
ในฐานะทีมเจรจากับคณะศิษยานุศิษย์และพระลูกวัดของวัดพระธรรมกาย

ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้รับการประสานจากตัวแทนวัดพระธรรมกาย

เบื้องต้นตำรวจกำหนดแนวทางไว้เรียบร้อยแล้ว

คือเขารอ สามสิบ พฤศจิกายนก็คือในวันพรุ่งนี้
ถ้าไม่มอบตัวตามกำหนด
เดี๋ยวก็จะมีมาตรการดำเนินการในขั้นตอนต่อไป
ตอนนี้ยืนยันว่าตำรวจไม่มีข้อกำหนดหรือเงื่อนไขอะไร
ในการมอบตัวของพระธรรมชโยนะคะ

เพราะตำรวจให้แนวทางให้วิธีการไปหมดทุกอย่างแล้วค่ะ
รวมถึงไม่มีการประสานเรื่องการขอเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่
ภายในวัดพระธรรมกายด้วยนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยต้องอาจจะต้องรอพรุ่งนี้มั้งว่าจะมอบตัวหรือเปล่า
แล้วก็ต้องรอขั้นตอนต่อไปว่าตำรวจจะดำเนินการอย่างไรนะคะ